ชาวกรุงเทพมหานครนับถอยหลังเขาดาวกันแล้วนะคะตอนนี้
แล้วก็ต้องเตรียมวางแผนการเดินทางให้ดีค่ะโดยเฉพาะผู้ที่ต้องใช้เส้นทาง
ถนนรัชดาพิเศษถนนพหลโยธินเพราะว่าจะมีการ
หรือสะพานข้ามแยกรัชโยธินเพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะ
คุณผู้ชมคะตามแผนจะมีการทดลองปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
โดยวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปิดการจราจรคือตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกา
เรื่อยไปจนถึง สิบห้า นาฬิกา วันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ปิดการจราจรตั้งแต่
โมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะจากนั้นวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน
ปิดการจราจรเพื่อรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธินคือตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไป
กว่าจะสามารถลื้อสะพานแล้วเสร็จใช้เวลาประมาณสองเดือนค่ะ
นายพีรยุทธ์สิงหพัฒนกุลผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือว่ารฟมบอกว่าสาเหตุที่ต้องลื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
เพราะว่าแนวสะพานอยู่ในระดับเดียวกับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว
เมื่อรื้อแล้วก็จะก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแทนเพื่อที่จะแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัด
ฟังเสียงผู้ว่ารฟมค่ะ เราคิดว่าเรามีความพร้อมแล้วนะครับที่จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมสภาพสี่แยกนี้เพื่อรองรับการปิดการจราจร
ลอยข้ามแยกรัชโยธินนะครับ ก็คือในส่วนหนึ่งบางส่วนก็จะมีการ เพิ่มผิวการจราจรนะครับโดยการ ปรับปรุงทางเท้านะครับนะครับแล้วก็มีการรื้อย้ายเสาไฟฟ้าที่อยู่ในเขตทางอะไรออกมานะครับ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการปรับสัญญาณไฟจราจรบริเวณแยกรัชโยธินด้วย
คู่ไปกับการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ

คุณผู้ชมคะสำหรับทางเลี่ยงแยกราชโยธิน
คุณผู้ชมสามารถเลี่ยงได้ถึงห้าเส้นทางด้วยกันค่ะ
ทั้งซอยพหลโยธิน ยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมก็จะมาออกตรงซอยวิภาวดี สามสิบ
ซอยพหลโยธิน ยี่สิบสาม ก็จะมาออกตรงซอยวิภาวดี สามสิบสอง
ซอยรัชดาพิเศษสี่สิบหกออกตรงซอยพหลโยธินสามสิบ
ซอยรัชดาพิเศษสี่สิบแปดและสี่สิบหกทับหนึ่ง
ออกตรงซอยพหลโยธิน สามสิบห้า และซอยพหลโยธิน สามสิบ นะคะ
คุณผู้ชมก็จะออกตรงซอยรัชดาพิเศษสามสิบหกทับยี่สิบหก
แล้วก็ซอยรัชดาพิเศษสามสิบได้ค่ะ